สนับสนุนโดย Smart ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ ผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้น หอมนาน หอม Smart Active Fresh

ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด

มาเจอกัน วันนี้คุณหนิงมานะไม่เจอคุณหนิงนานมากเลยเนาะ พี่หนุ่มพี่หนุ่มก็เพิ่งเจอกันที่ห้องน้ำ เมื่อกี้นี่ไง เจอ เจอวันนี้ไม่ได้เจอนานเลย

พี่หนุ่มหล่อขึ้นนะ คุณไปเล่นโซเวรีกับเขามาเหรอ ไม่ฉันไม่เล่นโซเว
ไปแล้ว พี่หนุ่มหล่อขึ้นนะ ก็เราไม่เจอนานมาก เมา
พี่หนุ่มหนิงหนิงกลัวกลัวคะ หนิงกลัวกลัว อะไรกลัวอะไร
พี่หนุ่มมาแล้วหนิงกลัวกลัว กลัวกลัวโอ้รุ่นอย่างหล่อนไม่มีกลัว
อะไรแล้วล่ะเอ้าไปเรื่องแรกวันนี้นะครับวันนี้ที่รอคอยนะฮะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาเรียบร้อยนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม
สองสี่สี่ศูนย์แปดสามนะครับก็เลขหน้าสามตัวก็สองสองศูนย์
แล้วก็หนึ่งสองเจ็ดนะฮะเลขท้ายสามตัวก็แปดห้าสามแล้วก็หกสองสาม
แล้วก็สองตัว เลขท้ายสองตัวใช่ไหมอ่าคือห้าเจ็ด เลขท้ายสองตัวถูกไหมพี่หนุ่มถูกไหม
ไม่ถูกไม่ถูกเอาจริงเลยไหมผมจะซื้อ ห้าเจ็ดผมจะซื้อ ห้าเจ็ดเนี่ย
เอาแล้วทำไมไม่ซื้อ ผมจะซื้อเจ็ดห้ากับห้าเจ็ดพอดีนะ
ผมเสียชีวิตอายุเจ็ดสิบห้าผมก็จะซื้อเจ็ดห้ากับห้าเจ็ดเออ
ก็ลืม กลับมาวันนี้คุณคงเป็นคนที่แบบว่าได้สัมภาษณ์คุณซาร่า
เรื่องมีลูกหนึ่งคนวันนี้คุณถามเขาก็ไม่ได้ตอบเขาบอกเขารอให้ถึงเวลาอันสมควรก่อน
ถูกต้อง นะแล้วก็แบบว่ามีคนไปขุดว่าตอนแรกที่เราตอนนั้นเราอ่านอักษร
ย่อว่ามีดาราคนหนึ่งกำลังถ่ายละครอยู่ปรากฏว่าท้องกลางกองถ่าย
ตอนนั้นคนก็คิดไม่ออกบอกไม่ถูก อ่าก็เลยไปเข้าแพท งานก็ไปเข้าเจ้าแพท
แพทย์ก็ไม่ได้ท้องทุกอย่างก็ไม่มีใครท้องบอกเป็นซิงเกิลมัมด้วยอืม
ปรากฏว่าก็เป็นซาร่าเนี่ยแหละแต่เขานางยังไม่ได้ยอมรับว่าเป็นนาง
ก็อย่าพูดบอกว่าเป็นนางเอาไว้แบบสุดท้ายให้นางออกมาพูดเอง
แต่บางทีกระแสข่าวอันนี้กระแสข่าวกระแสข่าวก็ว่าเป็นกระแสไป
กระแสข่าวเขาก็บอกว่านางไปไปมีนายแบบรัสเซีย
ปรากฏว่าไปท้องกับนายแบบรัสเซียแล้วตอนท้องปุ๊บคลอดคลอดไปนานแล้ว
ปรากฏว่าหลังจากคลอดปุ๊บผู้ชายก็แก้วไปแล้ว แก้วแปลว่าอะไร
แก้วก็ไปแล้วไง แก้ว ไปแล้ว แก้ว แก้วคืออะไร
คือศัพท์ใหม่ประมาณว่าแบบเกี้ยวไปแล้ว เกี้ยวไปแล้วไง เออ
คือไปแล้วคือเหมือนกับ คือทิ้งไปแล้วอย่างนี้เลิกไปแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะมีเซฟไหมพี่รัฐหรืออะไรอย่างนี้

น่าจะน่าจะเสร็จแล้วด้วย ถึงไหม

ก็แน่นอนครับกรณีนี้ก็คือเป็น
กรณีที่สองคนคือคุณไม้พิรัตน์นะฮะแล้วก็คุณซาร่า
ทายาทร่วมกันหนึ่งคนก็คือน้องแม็กซ์เวลหลังจากนั้น
ไม้พิรัตเองเนี่ยก็ได้มีการจ่ายค่าเลี้ยงดูมาตลอดเวลานะครับ
ไม่ว่าจะเป็น ค่าที่อยู่อาศัยค่า พี่เลี้ยงค่าเรียนหนังสือ
ค่าคนขับรถค่าใช้จ่ายค่าคือคุณไม้เนี่ยจ่ายตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

ไม่ก็ทั้งหมดตั้งแต่เกิดมาตกปีละล้านเจ็ด
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าตั้งแต่เกิดเนี่ยคือคุณไม้เองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการรับรองเป็นบุตร
ถูกไหมฮะก็คือคุณไม้เนี่ยยังไม่ได้มีคือคือมีแค่ชื่อเป็นพ่อในแค่สูติบัติเท่านั้น
แต่ในมุมของข้อกฎหมายเนี่ยสองคนนี้ไม่ได้แต่งงานกัน

เพราะฉะนั้นพอมีลูกขึ้นมาปุ๊บเนี่ย จริงแล้วคุณไม้ไม่ให้อะไรเลยก็ได้นะอ่าฮะ
แต่ไม้มันส่ง มาตลอด อ่า คุณไม้ไม่จำเป็นต้องให้อะไรเลยก็ได้แล้วฝ่ายหญิงก็ไม่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องด้วยซ้ำ อ่า
ถูกไหมฮะเพราะว่าคุณไม้เนี่ยในในในข้อกฎหมายคือเขาไม่ได้เป็นพ่อ
ไม่ได้มีการรับเป็นไม่ ไม่ได้มี การรับรองบุตรถูกต้องตาม กฎหมาย เอา แต่ว่า ไม่ได้เซ็นรับรองบุตร
ถูกไหมฮะ แต่โดยพฤตินัยแล้วพฤตินัยแล้วคือคุณไม้เนี่ย จ่ายเงินให้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในมุมของพฤตินัยเนี่ยก็ยืนยันได้อยู่แล้วในในในข้อกฎหมายหรือต่างๆนาว่าคุณไม้เนี่ยก็คือเป็นพ่อ นางส่งตั้งแต่เด็กคนนี้เกิดอะ
แต่ถ้าจะเป็นมุมมองของข้อกฎหมายที่ลึกลงไปกว่านั้นอีก ผมก็จะถามว่าสมมติว่ากรณีของคุณซาร่าเนี่ยเป็นแม่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วแต่คุณไม้เนี่ยยังไม่ได้มีการไปเซ็นรับรองบุตรเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ใช่พ่อถูกต้องตามกฎหมาย
คุณคุณเข้าใจใช่ไหมฮะ ข้อกฎหมายอย่างหนึ่งนะในพฤตินัยอย่างหนึ่งนะแล้วก็ข้อกฎหมายที่ต้องรับรองตามกฎหมายอีกอย่างหนึ่งถูกไหม ทีเนี้ย วันหนึ่งสมมุติถ้าคุณซาร่าเองเนี่ยเอ่อจะพาลูกหนีคุณไม้ไปต่างประเทศ คือพาไปเลยอะไปอยู่ที่นู่นเลย อืม อืม
อย่างเงี้ยคุณซาร่าก็ทำได้นะเพราะไม่มีพ่อท้านอืมอ๋อมันก็มีสิทธิ์เหมือนที่ตอนนี้น่าจะพาไปภูเก็ตถูกต้องไหมล่ะอ่าเขาจะพาไปภูเก็ตคุณไม้ก็ไม่มีสิทธิ์เลยเพราะว่าคุณไม้เนี้ยไม่ได้รับรองบุตรอืมว่าว่าไม้ว่าว่าแมคเวลเนี้ยเป็นเป็นลูกของเขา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
ก็เหมือนกับว่า ยังไง คือครั้งที่แล้วคุณแม่บอกหนูเองว่าซาร่าไปภูเก็ตถูกไหมครั้งที่แล้ว
ที่เราคุยกันที่เราพูดอะไรออกมาเยอะไม่ได้เพราะคุณแม่บอกว่านี่เขาก็เห็นที่ภูเก็ตกันถูกไหม
คือไอ้ไม้ไม่ได้เมื่อก่อนไม้มันจะต้องมีวันที่จะต้องเออคุณไม้ใช่ไหมต้องเรียกคุณไม้
แล้วหนุ่มตกใจอีกไอ้ไหมคุณไม้เนี่ยเมื่อก่อนลูกจะต้องมาอยู่กับไม้บ้าง
เพราะไม้ส่วนใหญ่มันจะมันจริงอยู่ที่จีนบางทีก๊อฟมันก็ไปรับบ้างเออไม้ก็ไปรับบ้าง
จนวันหนึ่งเขาบอกว่าที่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอไม้สัมภาษณ์เสร็จ
คือซาร่าเนี่ยเมื่อก่อนไม้จะเป็นคนออกแม้กระทั่งค่าถุงท้องถุงเท้าเป็นคนออกหมดทุกอย่างนะ
คือแบบว่าเบิกเป็นรอบไปอย่างนี้ในแต่ละเดือนไม้เป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด
แม้กระทั่งคอนโดคอนโดที่เขาอยู่กันอะ แต่คอนโดมันไม่ใช่คอนโดไหมอะคอนโดก๊อฟไม่เหรอ
ก็คอนโดครอบครัวเขาอะ เออก็ของพี่ชายเขาอะ ไม่ใช่เป็นคอนโดของของของคุณแซน ของพี่ชาย
เมื่อก่อนก๊อปไม้นี่คืออย่างนี้มีแซนแบงค์จำแซนแบงค์ได้ไหมแซนแบงค์อยู่ อาร์ เอส สมัยเราเด็กๆอะ
แล้วก็มีก๊อปไม้อยู่แกมมี่คือบ้านนี้เขาเป็นดารากันหมดเลยแซนแบงค์ก๊อปไม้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

แต่ว่าพอมาวันนี้พอมาวันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็คือว่าคุณไม้เองเขาก็ต้องการที่จะ
รับรองบุตรอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เพื่อที่จะได้มีสิทธิ์ในการที่ตัดสินใจ

ที่ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยไม่ไม่ มันมีปัญหาเกิดขึ้นครั้งแรกเลย
คือเรื่องราวของโรงเรียนของลูก อืม
ซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะสูงค่อนข้างจะสูงทีเดียวทีนี้
ปรากฏว่าคุณไม้เองเนี่ยก็ยื่นเจตจำนงไปบอกว่า
วันนี้มันเกิดกรณีของโควิด สิบเก้า เข้ามา
มันก็เลยทำให้ตัวไม้เองเนี่ยเรื่องฐานของกำลังทรัพย์เนี่ย

ถูกไหมฮะเพราะไม้เนี่ยเขา ไปทำงานเมืองจีนอะแล้วเมืองจีนมันเกิดโควิดน่ะ ต้องไปทำงาน
เมืองไทยก็ไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่ารายรับรายจ่ายของเขามันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่
รับมันก็น้อยลงรายจ่ายก็ต้องแบบเพิ่มมากขึ้นเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้
ก็เลยมีการพูดคุยกันว่าขอลดสโขปของการเรียนลงมาได้ไหม
หาโรงเรียนที่มันค่อนข้างจะมาตรฐานเดียวกันแต่ค่าใช้จ่ายมันถูกลงมา
ซึ่งไม้ก็พยายามไปหาจนกระทั่งไปเจอ ก็พยายามยื่นเจตจำนงนี้ไปให้ทางซาร่า
แต่คุณซาร่าไม่ยอมเพราะบอกว่าเหมือนแบบไม่อยากไปไป ไปลด ลด เอ่อ ลด คุณภาพ ชีวิตของเด็กคือของลูกตัวเอง ไปลดลด ค่าครองชีพลูกหรืออะไรอย่าง เงี้ยเหรอ คุณภาพชีวิตเออคุณภาพชีวิต
คือก็เลยรู้สึกว่ามันไม่แฮปปี้
แต่ไมค์เขามีบอกด้วยเหรอพี่หนุ่มว่า กรณีนี้คือเขาก็จะได้เอาเงินก้อนนั้นเนี่ยเก็บเอาไว้เพื่อที่จะเป็นทุนการศึกษาในอนาคตต่อไปอืมคือ
คือจริงแล้วอันนั้นเป็นสิ่งที่ไมค์เขาเขาตั้งใจจะทำอยู่แล้วแต่ในมุมของเขาเองเขามองว่าณวันนี้มันต้องมันต้องช่วยก่อนเรื่องนี้
เพราะเขาคนเดียวมันก็ไม่ไหว ถูกไหมฮะ เออเพราะเขาเป็นคนโค้ชค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่แล้ว ไม่ไหวเพราะเขา ค่าใช้จ่ายทั้งหมด
สองมันมีประเด็นเรื่องของคอนโดที่ก่อนหน้านี้แม็กซ์เวลเนี่ยอยู่ก็คือคอนโดของแซนถูกไหมฮะพี่ชายของไม้
เขาก็ติดติดปัญหาเหมือนกันเขาก็ต้องขายว่าเรื่องของโควงโควิดอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยคือทางคุณซาร่าก็เลยพาลูกเนี่ยไปอยู่ที่
ภูเก็ตอ่าไปอยู่ที่ภูเก็ตเพราะว่าเหมือนกับมีปัญหาอะไรกันอย่างเงี้ย
บาดหมางกันความรู้สึกเรื่องนี้ก็เลยพาไปอยู่ที่ภูเก็ต
แล้ววันนี้คุณซาร่าก็บอกว่าคุณซาร่าเข้าไปหาที่เรียนให้ลูกที่ภูเก็ต แล้ว อืม
ผมก็ถามแล้วในมาตรฐานเดียวกันไหมล่ะเขาบอกในมาตรฐานเดียวกันกับทางโรงเรียนอินเตอร์อันแรก อันแรก
ซึ่งผมก็ถามแล้วค่าเรียนเท่ากันไหมเขาบอกเท่ากันผมก็งงว่ามันเป็นไปได้เหรออะไรอย่างเงี้ย กรุงเทพกับต่างจังหวัดใช่ไหมล่ะ

น่าจะอันดับสองอะ อันดับ อันดับสองเอออันดับต้นๆอะคือหนึ่งสองอยู่อย่างเงี้ยประมาณประมาณระดับนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืมทีนี้ก็เลย โรงเรียนแรกเออสมมติโรงเรียนแรกเนี่ยคุณไม้บอกแปดแสน ใช่ไหมปีละแปดแสน โรงเรียนแรกถูกไหมคะ ก็คือโรงเรียนแรกที่เรียนนั่นแหละ อ่า โรงเรียนที่เขา เรียนเนี่ย

คือลดลงมาเหลือปีประมาณสักห้าแสน
อ่าลงมาหน่อย อ่า ถูกลงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถูกลง

เก็บไว้ให้ลูกดีกว่าไหมแล้วก็หรือไม่ก็แบบ

เขาก็รู้สึกว่าอ้าวเฮ้ยแล้วยังไงเขาก็ไม่ได้เจอลูกเลย
ทั้งปู่ทั้งญาติทุกคนก็รอคอยเจอแม็กเวลก็ไม่ได้เจอ
สุดท้ายก็เลยต้องการไปร้องขอความเป็นธรรมกับศาลเนี่ยแหละว่า
เป็นที่มาว่าต้องการรับรองบุตรอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
คือหนึ่งนะข้อที่สองก็คือขอดูแลบุตรร่วม
ร่วมกันไม่ใช่พลากเข้ามาอยู่ด้วยนะ
ไม่ใช่นะคือร่วมกันในการตัดสินใจ

ในการตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าคุณจะเอาลูกไปภูเก็ตไม่ได้

แต่ในมุมของคุณซาร่าเขาก็มองว่าเขาก็มีเหตุผลในมุมของเขานะ
เขาก็บอกว่าโอเคที่เขายอมไม่ได้เนี่ย
มันมีเรื่องของ คุณภาพชีวิตของลูกเนี่ยมัน
มันดูมันดูต่ำลง
กับสองเธอมองว่าคุณไม้เองเนี่ยต่อไปเนี่ย
ต้องไปทำงาน ต่างประเทศ เมืองจีน
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในการตัดสินใจเนี่ย
ถ้าเกิดว่าต้องมีการเซ็นชื่ออะไรลงนามอะไรเนี่ย

ถ้าดูถ้าถ้าสมมุติว่าขอจดรับเป็นดูแลร่วมต้องเซ็นสอง

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวคุณไม้เองไม่อยู่ไปต่างประเทศ

ก็เลยรู้สึกว่าคุณแกก็รู้สึกว่าเออมันมันคงจะเป็นการลำบาก
เพราะฉะนั้นก็คือยังไม่อยากที่จะให้คุณไม้มารับรองเป็นบุตร

แต่ถ้าจะแค่ขอว่ามีส่วนร่วมในการตัดสินใจ

อืมได้แต่เขาอาจจะมองว่า

คือว่าจะให้ว่าลูกจะโอเคไหม

ลูกโอเคไหมว่าจะให้ให้แบบรับเป็นเป็นพ่อ

ไม้ขอเซ็นตั้งแต่วัน ไม้

เขาอยากเป็นพ่อแต่คือเขาอยากจะรับผิดชอบตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว

ผิดชอบอยู่แล้วชีวิตเขารับผิดชอบเด็กคนนี้มาตลอดเวลาอยู่แล้ว
แต่ว่าเขาต้องการไปร้องขอเป็นพ่อโดยถูกต้องตามกฎหมาย

พ่อไม่มีสิทธิ์อะไรเลยอย่างเงี้ยนึกออกมาทุกวันนี้เป็นแบบนั้น
แต่ว่าในมุมกับการไม้จ่ายเงินตลอด
แต่ไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวลูกเลยในการตัดสินใจอะไรแต่ไม่ต้องจ่ายเงิน

พี่ว่าเรื่องนี้กรณีนี้จะจบลงยังไงถึงจะดีที่สุด
คือคือผมว่า มันก็ต้องคุยกันต้องไกล่เกลี่ยกันเท่านั้นเอง ต้อง คุยหันหน้ามาคุยกันเนอะ

คือต้องเอาง่ายคุณซาร่าต้องไม่ฟังใคร

เหมือนกับวันนี้แซนเขาก็ออกมาบอก
เขาบอกว่าแม้บทบาทอันนี้แซนพี่ชายแซนแบงค์อะนะ
พี่ชายของเขาบอกว่าแม้บทบาทการเป็นสามีภรรยาต้องจบลงไม่ว่าด้วยเหตุผลใด
แต่บทบาทความเป็นพ่อเป็นแม่ยังคงดำเนินต่อไป
หากพ่อแม่ไม่ได้บกพร่องในหน้าที่ความเป็นพ่อและแม่
เขาก็ควรได้รับสิทธิ์ที่จะแสดงความรักที่เขามีต่อลูก
อย่างใช้อารมณ์ส่วนอย่าใช้อารมณ์ส่วนตัวตัดสินแทนลูกอย่าใช้ลูกเป็นเครื่องมือต่อรอง
การคิดว่าตัวเองสามารถเติมเต็มให้ลูกได้ไม่ผิด
หากแต่เด็กที่ยังอยู่ในวัยไร้เดียงสาจะต้องเติบโตมาท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ประกอบไปด้วย
พ่อแม่ลูกไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเขาหรือคนรอบข้าง
เมื่อเด็กโตพอที่จะสามารถรับรู้ได้เองเนี่ยเราจะพูดได้อย่างเต็มปากไหมว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลย
เด็กที่โตมาท่ามกลางความขัดแย้งมันทุกข์ใจกว่าพ่อแม่ที่หย่าร้าง
แม้ไม่สามารถอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวได้
แต่ถ้าพ่อแม่ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อลูก
ก็ไม่ทำให้ลูกรู้สึกถูกทอดทิ้ง
หรือขาดความรักจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
แล้วก็จะเป็นการบรรเทาทุกข์ของเด็กลงได้
ถ้าเด็กเข้มแข็งและยอมรับได้ถือว่าโชคดี

คือพี่ชายเขาก็เริ่มออกมาตำหนิแล้วเจ้าของคอนโดอะ

ฟังคุณไมค์ค่ะ แต่ก็
ลองฟังคุณไม้ดู ไม้มาครับมามาครับไม้มา
หมายถึงแค่ปกครองร่วมครับผมไม่ใช่เป็นสิทธิปกครองแต่เพียงผู้เดียว
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคำว่าพรากลูกเนี่ยผมคิดว่า
เขาบอกหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่ม ผมก็อ้าวทำไมอย่างนี้ล่ะ
คือทำไมต้องโกหกว่าลูกบินวันนี้เองได้
มีใครอยากขึ้นศาลบ้างอะครับ มีใครอยากจะต้องมาออกสื่อ
ที่ผมไม่พูดมาโดยตลอดเวลาระยะเวลาที่ผ่านมา
เพราะผมไม่ได้แบบแย่ ผมก็รู้สึกว่า
ที่ผมยื่นคำร้องเนี่ยการที่เป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายมีสองอย่างครับ

นะ หรือเปล่าถ้าแม่หนิงเป็นแม่ละ

หมายถึงว่าในมุมนี้ถ้าหนิงเป็นแม่เหรอ
คือถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ที่ที่ฝ่ายชายอะนะเขา
เขาอยากที่จะจดแล้วรับลูกเราเป็นบุตรบุญธรรม

เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้พลากลูกไปให้เขาอะ
คือถ้าพากลูกไปให้เขาเลยเราไม่โอเค
แต่ถ้าดูแลร่วมกันหนิงว่ามันโอเคนะ
คือผมมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย

เราต้องมองถึงอนาคตของลูกแค่นั้นเอง

ตัวลูกเองเนี่ยก็มีมีมีพ่อของเขาที่รับรองบุตรเขาอะไรเงี้ย อืม
ผมว่ามันมันเป็นส่วนที่ดีนะ

ในอนาคตต่อไปอีกยี่สิบปีข้างหน้า

แล้วคุณไม้เองเนี่ยไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น
แล้วคุณไม้ก็ไม่มีทายาทโดยถูกต้อง
แล้วก็มีการรับรองบุตรทางฝั่งนู้น
วันหนึ่งสมมุติว่าไม่ได้แท่งนะ
คุณไม้เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
มีการมาร้องขอสิทธิ์ที่หลังด้วยซ้ำไปว่า
มีสิทธิ์ในกองมรดกและเป็นผู้สื่อสำดานของคุณไม้ด้วยซ้ำ
ในการที่ต้องรับเงินหรือรับมรดกของคุณพ่ออะไรอย่างนี้
ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ทำไว้มันก็ไม่ได้มันไม่ได้เสียหายอะไร ไม่ได้เสียหายหรอก
อย่าไปมองแค่ว่ามองแค่ว่าวันนี้ไง
แต่ถ้ามองวันนี้อ๋อไม่ได้หรอกเดี๋ยวลูกจะเออต้องเซ็นร่วมกันเออเนี่ย
ถ้าไปมองแค่เนี้ย ปัญหาไม่จบ เอกสารมันไม่ได้เซ็นบ่อยๆด้วยป่ะ
มันก็อาจจะมีมันอาจจะเป็นไปได้มันมีมันมี
แต่เขาจะสมมุติว่าแต่ตอนนี้ตอนนี้คือทางฝ่ายคุณซาร่าเนี่ยยังยังขอคิดก่อน
หรือว่ายังไม่ได้ตัดสินใจอย่างเงี้ยค่ะซึ่งต่อไป
ผมเป็นคนเลี้ยงดูผมเป็นคนจ่ายเงินมาทั้งหมด
ซาร่าก็ต้องยืนยันว่าซาร่าเลี้ยงดูยังไงบ้าง

แล้วก็ต้องไปพิสูจนสิทธิ์กันว่าเออใครที่

ควรจะต้องเป็นคนที่แบบเออว่าไม่ใช่ใครดูแล

สมควรที่จะต้องเข้าไปดูแลไหมเป็นรับเป็นพ่อไหมอะไรอย่างนี้
คุณถามซาร่า ว่ามีแฟนใหม่เขาก็บอกเขาก็มีเห็นป่ะล่ะ

ก็ไม่ได้มีแฟนคือมีคนมาจีบเยอะอะไรอย่างนี้ก็มี

เขาบอกว่าเรื่องเป็นเรื่องที่แบบว่าต้องไปพูดกันที่หลัง

แต่วันนี้ที่ใน ชาวเน็ตต่างที่ออกมาคือว่า
ในกรณีที่คุณซาร่าแบบในเน็ตนะครับที่บอกว่ามีแฟนใหม่หรือเปล่า

มีแฟนใหม่หรือเปล่าหรือแบบมีครอบครัวใหม่หรือเปล่า
นั่นนี่ก็เลยจะขอแบบเลยเป็นเหตุการณ์ที่จะขอแบบ

ก็เอาง่ายคือวันนี้รูปนี้คุณหนุ่มเขาก็ถามตรง

เขาก็บอกเขาไม่ได้ปฏิเสธนี่ใช่ไหม

เขาบอกแล้วพี่หนุ่มเห็นว่าเขาอ้วนไหมล่ะ
ผมโอเคก็ไม่อ้วนมันก็ยืนยันอยู่แล้วว่า
ว่า ว่ามัน คืออะไรอ่าว่า คืออะไร เออ

เขามองว่านั่นมันคืออีกเหตุการณ์มาคนละเหตุการณ์
คนละเหตุการณ์คือเพราะฉะนั้นวันนี้เขาขอยังไม่พูด

ตลอดระยะเวลาไหมมันออกเงินมาตลอด
แล้ววันหนึ่งไม้มันก็บอกเหมือนจะไปลดค่าใช้จ่าย

ไม่แต่ว่าถ้าเขาแล้วนางก็ไปมีแฟนใหม่
แฟนใหม่นี่เป็นแฟนเด็กเป็นนายแบบ

อ้าวแล้วถ้าไม่ลดแล้วถ้าดันทุลังไปแบบนี้
ก็นี่ไงคือเป็นสาเหตุ เป็นสาเหตุที่ทำให้ตีกันไง
ไม่ทำให้ตัวตัวของซาร่าเนี่ย

ห้องที่เขาอยู่เนี่ยมันก็กว้างกว่ายี่สิบแปดตารางเมตร

เพราะว่าเหมือนกับทางคุณไม้เนี่ย
จะลดค่าใช้จ่ายให้เขากับลูกเนี่ยไปอยู่ในห้องประมาณแบบ

ซึ่งเขามองว่าถ้างั้นก็พาลูกกลับไปอยู่ที่ภูเก็ตดีกว่า
แล้วไปอยู่ที่ภูเก็ตที่ใครจ่ายเป็นไม้จ่าย

แล้วผมก็ถามว่าเอาแล้วเงินที่ค่าเรียนทุกวันนี้ล่ะ

ที่ว่ามีมาตรฐานเท่ากันกับทางของกรุงเทพเนี่ย
ตอนแรกคือคุณไม้บอกว่าคุณไม้ไม่ไหวเนี่ย
เขาบอกก็เขาเป็นคนจ่ายเองเหมือนกัน
ก็แปลว่าซาร่าเองก็มีกำลังที่จะเลี้ยงลูก

อันนี้คือภาษาชาวบ้านที่เรารู้รู้กันอยู่แล้ว

จนแบบเมื่อวานไม้ถึงโพสต์ไงว่า
ที่ผ่านมาน่ะเขาจ่ายค่าอะไรไปบ้าง
ก็เดี๋ยวเรื่องนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าเป็นยังไง
แต่แน่นอนวันที่สิบเก้ากันยายนเป็นวันอีกวันหนึ่ง

สำหรับเหตุบ้านการเมืองนะฮะ

เขาได้เตรียมความพร้อมกับการรับสถานการณ์การชุมนุม

ในเช้าวันที่ยี่สิบกันยายนเนี่ย

กันยายนจะเดินทางมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลกัน
จะเริ่มชุมนุมเนี่ยคือวันที่สิบเก้า
เช้ายี่สิบจะถึงธรรมเนียบถูกต้องไหม

โดยรายงานนะฮะระบุว่าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยายนเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบานเนี่ย
เข้าประจำการในธรรมเนียบรัฐบาล
ตำรวจจะไปสแตนบาร์อยู่สามกองร้อยอะ
ตามจุดภายในธรรมเนียบรัฐบาลทุกตึก
รวมทั้งได้นำรถเครื่องปั่นไฟสำรองเนี่ย
จำนวนสามคันมาประจำการในธรรมเนียบรัฐบาลแล้ว
กรณีว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน

พร้อมทั้งมอบหมายให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ย

ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยายน

ตรงกับวัน เสาร์ถูกต้องไหมครับ สิบเก้าวัน เสาร์ใช่ครับ

พลเอกประยุทธ์จันโอชายัน

ไม่มีการตัดการทำงานของกลุ่มศูนย์
ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีนะครับ

แล้วก็บรรยากาศการชุมนุมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งตอนนี้เขาคาดการณ์ว่าอย่างนี้

รัฐบาลเนี่ยเขาคาดการณ์มาว่า
การชุมนุมครั้งนี้น่าจะเกินห้าหมื่น

แต่ปรากฏว่าวันนี้ธรรมศาสตร์ออกมาชัดเจนว่า

ทุกคนจะมาอยู่ที่รอบธรรมเนียบรัฐบาล

ครั้งหนึ่งก็เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ที่ไปล้อมธรรมเนียบ

แต่คราวนี้ก็ต้องดูว่าไอ้การล้อมธรรมเนียบเนี่ย

ครั้งนี้รัฐบาลเขาพูดเลยว่า

ครั้งนี้รัฐบาลเขาคาดคะเนว่าถึงเกินห้าหมื่นอะ

แสดงว่ามันก็ต้องดูสถานการณ์ว่าเป็นยังไง

รู้สึกจะห้ามเข้าในใน ในเขตสนามหลวงด้วยใช่ไหม ในเขตมหาลัย

ตอนนี้สนามหลวงเขาเป็นคล้ายกับว่าเป็นมรดกโลกที่เป็นแบบมีกฎหมายคุ้มครอง
ไม่ให้เข้าตรงจุดนั้นด้วยคือดูได้บริเวณโดยรอบ

สถานการณ์ยังไม่มีใครประเมินอะไรได้เลย

ทวิตเตอร์ว่าเขานัดชุมนุมกันที่ไหนอะไรยังไง

ที่ทุกคนที่ได้มาจากออนไลน์กันหมดเลย

จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เพื่อนำไอ้ไข่เนี่ย จะเหมือนกับไปไลฟ์
จะนำไอ้ไข่เนี่ยไปไว้ที่วัดดอนใหญ่คลองแปดลำลูกกา
โดยแบบเขาบอกว่าเขามีความตั้งใจอยากที่จะให้คนเนี่ยไหว้สักการะของแท้
จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันแหละว่า
อ้าวจริงแล้วเนี่ยไอ้ไข่ของแท้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันแน่
อยู่ที่วัดเจดีหรือจะเอาไปอยู่ที่ลำลูกกาคลองแปดอะไรอย่างนี้นะคะ
คนก็เข้าใจผิดแล้วก็เข้าไปโจมตีพี่บินว่าเนี่ยมาทำแบบนี้เนี่ย
จะทำอะไรจะหารายได้เข้าตัวเองหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ต่างนานาจนเจ้าหน้าที่ทางวัดเนี่ยถูกเจ้าอาวาสสั่งพักงาน สิบหก คนด้วยกัน
นะล่าสุดเนี่ยพี่บินก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าที่เข้าไปไลฟ์สดเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ทางวัดเนี่ยมีความเสื่อมเสีย
หรือว่าจะมาหาผลประโยชน์จากทางวัด แค่อยากจะช่วยวัดดอนใหม่คลองหกจังหวัดปทุม
เพราะว่าเคยเห็นเจ้าอาวาสมาเนี่ย สามสี่ ปีแล้วบอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยเป็นพระนักพัฒนา
แล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลยไปไลฟ์เนี่ยเพื่อขอบารมีไอ้ไข่ว่าเอารูปปั้นที่เป็นของแท้เนี่ย
มาอยู่ที่วัดดอนใหม่เพื่อให้คนสามารถที่จะเข้ามากราบไหว้ขอพรได้
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีการเอาเหรียญไอ้ไข่เนี่ยมา จำหน่าย หรือหารายได้เข้าวัดมา จำหน่าย
แต่ก็มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะนำรายละเอียดต่างๆมาลงใน เฟซบุ๊ก ว่า
ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเนี่ยนะคะทางวัดเนี่ยจะมีการปลุกเสกปลุกเสกไอ้ไข่
หรือแจกไอ้ไข่ฟรีที่วัดดอนใหม่เนี่ยพี่บินก็ยืนยันว่า ผู้หญิงคนเนี้ยดอนใหญ่
ดอนใหญ่ใช่ผู้หญิงคนนี้ก็ยืนยันว่า พี่บินยืนยันว่าไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้
และกำลังจะลงไปที่วัดเจดีเพื่อรับผิดชอบพนักงานสิบหกคนที่ที่โดนพักงาน
เอาง่ายกลายเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วเป็นเรื่องเป็นราวเลย
กลายเป็นวัดไอ้ไข่กลายเป็นแบบว่า จุดวันนี้ไอ้ไข่ไปอยู่ทั่วไปหมดแล้ว
เออแต่สิ่งที่เราแปลกใจอะวันก่อนเราก็ขับผ่านทางเส้นรังสิตอะ

เหมือนหลวงปู่อะหลวงพ่อโสธรก็ได้หลวงพ่อโสธรจริงองค์จริงก็อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ฉะเชิงเศร้าแต่เราไปจังหวัดไหนเราก็เห็นหลวงพ่อโสธรถูกต้องไหม
แสดงว่าณวันนี้คนนับถือเรื่องใสว่าจะไปหล่อไปหล่อที่ไหนคุณนึกออกไหมฮะ
วันนี้มันก็เลยกลายเป็นไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
อะไรพระพิคเนตอย่างเงี้ยจุดเริ่มต้นที่ก็ต้องอยู่ที่อินเดียถูกต้องไหม
อ่าแล้วทำไมมาอยู่ที่ทวดไปหมดอย่างอย่างนี้เขามีลิขสิทธิ์นะพี่
ไอ้ไข่เนี่ยเป็นของวัดเจดี เป็นของวัดเจดี เป็นของวัดเจดี
แล้วเจ้าอาวาสเนี่ยท่านไปจดลิขสิทธิ์ได้หมดแล้ว วัตถุมงคลต่างๆนานาพิธี อ๋อมีลิขสิทธิ์

ตอนหลังเนี่ยคนก็เข้าเข้าเข้าเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ย
แต่ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันมักจะมีคนที่สมอ้าง
เป็นเซลปเป็นดาราเป็นอะไรอย่างนี้ดังต่างนานา
เข้าไปแล้วก็ไปตั้งประลำพิธีตั้งโต๊ะเอาไอ้ไข่ที่ตัวเองจะผลิตไปตั้ง
แล้วก็ไปสวดแล้วก็ถ่ายไลฟ์ออกมาให้คนอื่นได้เห็นกันว่าเนี่ยกำลังจะสร้างไอ้ไข่ขึ้นมานะ
ทำให้ประชาชนเนี่ยมองว่าอ๋อไอ้ไข่จะออกของวัดเจดีหรือไงอะไรอย่างเงี้ย
จะได้ซื้อจะได้เช่าปรากฏไม่ใช่หรอกเป็นเป็นของเขาเองเป็นพุทธภานิช
รายได้เข้าเขา รายได้เข้าเขาแต่ไปถ่ายไปยืมสถานที่ถ่าย
ซึ่งแบบนี้ทางเจ้าวาดท่านก็มองว่ามันไม่ยุติธรรมกับวัด
ทีนี้หลังจากนั้นเขาก็เลยมีการสั่งประกาศห้ามเลยว่า ห้ามนำไอ้ถ่ายไอ้ไข่จากที่ไหนก็ตามแต่เนี่ย เวลา
เข้ามาบวงสวงในวัด เข้าไปในวัดแล้วตั้งตั้งแล้วก็ทำพิธีต่างๆนานา
คุณมดดำเอาไอ้ไข่เข้าวัดเขายังไม่ให้เข้าตอนแรก อ๋อเหรอคุณ
ของฉันนี่เป็นของวัดเขาเองด้วย เขาเป็นคนให้ฉันด้วยองค์แรกแรกอยู่ที่ฉันสองคนนี้
องค์แรกๆ ก็อยู่ที่เรานะ เธอเนาะ ไม่เขา กลัวอะแล้วทำไมเขาแล้ว ทำไมเอาของเขาแล้วทำไมเอา เข้าไปไม่ได้
เขากลัวตอนนี้ทุกคนไม่ได้วัดเป็นคนผิดนะอันนี้ไม่ได้มาเข้าข้างวัดนะ
แต่หมายถึงว่าณวันนี้ไอ้ไข่ที่คุณบูชากันอยู่
อะมันกลายเป็นไอ้ไข่ปลอมถ้าสมมุติพูดภาษาชาวบ้านคือไอ้ไข่ปลอม
ไอ้ไข่ปลอมแปลว่าอะไร เอาจริงจริงฉันไปครั้งแรกอะ ฉันถามเขาอะ ไอ้ไข่ปลอม
ฉันถามที่วัดน่ะ ฉันถามที่วัดว่าจริงๆไอ้ไข่จริงๆนะกัญชัย คือ อืม
สิบปีทำได้ครั้งเดียวนะอืมไอ้ไข่อะเวลาถูกไหมคะ
วัตถุมงคลน่ะสิบปีทำไอ้ไข่ได้แค่ครั้งเดียว
เพราะอะไรถึงทำได้ครั้ง อ๋อเขาสั่งเอาไว้ ไอ้ไข่เขาสั่งเอาไว้
แรกแรกเราไปจำได้ไหมเธอไปดูมูไนท์สิไปดูมูไนท์เทปเก่าๆสิ อืม
ไข่เนี่ยคือสิบปีทำได้ครั้งเดียวทุกวันนี้ปลูกเสกไอ้ไข่ทุกวัน
ก็นี่ไงก็มีจุดนู้นจุดนี้จุดนั้นไปวัดนั้นก็ไปบวงสวงไปไหว้ใคร
ซึ่งจริงแล้วคือไอ้ไข่เนี่ยคือเด็กวัดเจดี
คือก็ชื่อบอกอยู่ไข่เด็กวัดเจดี
เขามีตำนานของเขาเลย เออคือไอ้ไข่เนี่ยเป็นเด็กที่เมื่อก่อนเนี่ยตาม เออ
หลวงปู่ทวดมาเสร็จแล้วหลวงปู่ทวดก็บอกว่าให้อยู่ตรงจุดนี้นะ
อ่าให้แบบดูแลที่นี่นะไข่ก็เลยอยู่ที่นี่ อ่า ใช่
ไงเธอจำสมัยเธอทำปากโป้งกับกัญชัยได้ไหม
มีเพราะว่าเราทำกันตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่ไม่มีอะไรเธอจำปากโป้งที่เธอสัมภาษณ์ได้ไหม
เสร็จแล้ววันนั้นนางจะต้องมาตีท้ายครัวกับฉัน
นางอุ้มตุ๊กตามาให้ฉันบอกอุ๊ยหนุ่ม
เธออุ้มตุ๊กตาเลยไหมฉันจะไม่เอาอะน่ะ คือ
คือไอ้ไข่เนี่ยเมื่อก่อนที่ดังมากเนี่ย

แล้วก็แล้วก็รุ่นแรกของไอ้ไข่ อ่า
เป็นเหรียญรุ่นแรกแล้วก็แหวนแหวนของไอ้ไข่ที่ดังตอนนั้นน่ะ
เพราะว่ามีแม่ค้าคนหนึ่งในสมัยนั้นน่ะ
คือเป็นแม่ค้าขายยางพวกยางพารายางอะไรอย่างนี้
แล้วปรากฏว่าขายไม่ได้ขัดทุนอะไรอย่างนี้ก็เครียด
เสร็จปุ๊บไปจบไปเจอแม่ค้าขายของข้างถนน

แม่ค้าบอกเนี่ยไปไหว้ไข่สิวัดเจดี

เนี่ยเออขอสิอะถอดแหวนให้ขอเขาก็ขอ

แต่ถ้าเกิดวันนี้เขาขายยางที่อยู่บนรถเขาได้ทั้งหมดเนี่ยนะ
เขาจะไปกราบไอ้ไข่เลยไปขอตัวเป็นลูกศิษย์เลย

คนขายยางนั่นน่ะเธอเนาะแองจี้

เราก็เลยต้องไปรักษาสัญญา

แต่ตอนนี้บอกเลยนะคะทุกรุ่นตั้งแต่ขนาดแบบสองสามมิล
จนถึงขั้นหนึ่งเมตรเนี่ยอยู่ที่พี่หนุ่มอยู่ที่พี่หนุ่มหมดเลย

แต่ฉันไม่ต้องมาขอเมื่อก่อนฉันได้มาเป็นกล่องเลย

ฉันแจกไม่มีคนเอาถามกัญชัยสิ

ในถาดพระฉันต้องมี เมื่อก่อนอะไอ้ไข่รุ่นหนึ่งอะเขาบอกเขา

ปัจจุบันนี้อยู่ตรงไหนคะคุณแม่โชว์นิดนึงปัจจุบันนี้
ก็อยู่กับตัวไม่เอาไปโชว์ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนทักใส่ตัว

ไหนดูดิ อ่า นี่จะก็ให้นี่ไง

อันนี้ที่สำคัญคืออะไรรู้เปล่า
พอเหลือเศษของไม้เนี่ยตะเคียนเนี่ย

แล้วก็เอามาให้ทางวัดเจดีเนี่ยแล้วเขาก็มาแกะได้ไม่กี่องค์

จะหมดเวลาแล้ว ตายลืมไปแล้ว แป๊บนึงเดี๋ยวช่วงหน้ามารับมือกับพายุ คุณก็ชวนผมคุยยาวเลย โซ่เวรีที่ไป ดิฉันเอาฉันดิฉันพูดกล้าพูดเลยว่าดิฉันก็ไป
ขอมาเหมือนกัน อ่าเห็นไหม เออแต่ถ้าไปเนี่ยอย่าไปแบบโอ้จะไปสร้างไอ้ผงไอ้ไข่เอา จริงไม่มี
กลับมาที่กรมอุตุนิยมนะคะประกาศพายุโซนร้อน
เข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้น
และก็มีลมแรงบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง
ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน
หลังจากนั้นก็จะเป็นภาคเหนือแล้วก็ภาคอื่นๆเนี่ยนะคะตามมาเป็นลำดับเลยเนี่ย
ขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวเนี่ย
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากด้วย
อันนี้ต้องให้ระวังกันนิดนึง นะคะเกือบทุก ภาค ซึ่งจริงๆแล้วได้รับผลกระทบเกือบทุกภาค นะฮะคุณดู นะฮะ ที่จริงแล้ว
อันนี้โนอึนใช่ไหม โนอึนโนอึนพายุโซนร้อนโน
บริเวณที่ฝนจะตกหนักมากคุณดูปัดฝนตกหนักถึงหนัก
มากอยู่ที่อีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือปลาไปเกือบ
หมดเลยภาคใกล้ใกล้กรุงเทพหน่อยก็ปราจินบุรีสะแก้วชะ
ชนบุรีรายองจันทบุรีตราดก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันอ่า
ภาคใต้ระวังที่ระนองพังงาภูเก็ตกะบีตรังสตูน
แต่วันที่สิบเก้าคุณดูสิบเก้านะฮะสิบเก้ากับยี่สิบนี่เกือบทุกจังหวัด
อืมเกือบทุกจังหวัด คุณดูสิ ครับเพราะฉะนั้น แน่นอนระดับแม่น้ำ
น่าติดตามกันพอสมควรทั้งในแม่น้ำโขง เขายังทำพิธีขอ
ฝนก็อยู่คุณแม่ฮะนี่เขายังทำพิธีขอฝนแล้วที่เพชรบูรณ์
ไม่แหละแต่เขาดูคนนี้ฝนเนี่ยดูมันฝนมาแล้วมาแล้วจริงจริง
คราวนี้หน้าฝนเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าสมมุติคุณดูจากเรด้า
ระดับสามระ ดับสามนะแองจี้แล้วดูจากเรด้า
ถ้าสมมุติดูจากดาวเทียมอะมันไม่ใช่ลูกเดียวนะอืม
มันทั้งหมดห้าลูก แล้วก็พวกชาวเรือก็ต้องระวังนะ
โอ้คุณทามิสทีนอีกแล้ว โอ้ ทามิสทีนเหรอ
หนุ่ม ตายแล้ว มันหอมมาก พี่ถิงเก่งไหม
นี่แหละอาจารย์ของพี่นะพี่ต้องดูไว้ พี่หนุ่ม นี่หนิงลองดิ

คือแมท พิรณีเนี่ยที่ออกมา confirm ด้วยตัวเองแล้วว่า อ่า
เป็นนางเอกดังที่ทนายนิด้ากำลังรวบรวมหลักฐาน
ดำเนินคดีชาวเน็ตที่คอมเมนต์นางหยาบคาย
เพราะนางก็อดทนแบบว่าโดนด่ามันมาเอาจริง

นางโดนทัวร์ลงมาตลอดเนาะไม่มีช่วงไหนพ้นจากทัวร์เนาะ

นางก็ได้ใจแต่ขนาดเนี้ยนางไม่ทนแล้วไง
ไปบางทีไปด่านางแบบว่าไปขุดพ่อขุดแม่

ไอ้วิจารณ์นู่นนี่ไปแย่งผัวเขาอะไรอย่างนี้ไม่ว่า

เออทำไมไม่แบบนี้ ไม่น่าทำแบบนี้

ไม่น่าทำแบบนี้เออหรือมองเอออะไรอย่างเงี้ย

บางทีไปว่าถึงครอบครัวนางอะไรอย่างนี้

พุ่งขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งนะฮะ

ไปหาสาวแมทเพื่อให้กำลังใจนาง
แล้วก็รู้สึกดีที่ออกมาฟ้องสักที
หลังจากที่เอาต้องยอมรับอ่านข่าวแมทจนเบื่อ

กับเรื่องที่คนรอบข้างต้องโดนผลกระทบไปด้วยค่ะ

แต่นางก็ไม่ได้เอาจริงหรอกมั้ย

นี่เห็นไหมอันนี้คือที่มาขอโทษ

ใจก็เข้าใจขึ้นมาทันที
พอจะฟ้องเข้าถูกขึ้นมาเลย

ไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอย่างที่ข่าวเขียนก็ได้

ตอนนี้ทุกคนก็เปิดการ์ดขอโทษกันหมดได้ไหมคะ

แมทเลยนะไม่ได้เขียนอักษรย่ออะไรใช่ไหมครับ

คุณการตอนนี้ก็เป็นภรรยาโดยชอบธรรมของคุณเสกเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้ที่ห้องพิจารณาคดีศาลอาญา
ศาลได้อ่านคำพิพากษาคดีหมิ่นประมาท

ที่เป็นโจทย์ฟ้องนางวิภากรสุขพิมาย
จำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาท
ผู้อื่นโดยการโฆษณานะคะ

โดยการโฆษณาในสื่อสังคมออนไลน์

เป็นการลดคุณค่าของโจทย์และบุคคลทั่วไปที่พบเห็นเข้า
จะเข้าใจว่าโจทย์เนี่ยเป็นคนไม่ดีซึ่งจำเลยก็ให้การปฏิเสธและ
ได้รับการประกันตัวนะคะวันนี้ทางจำเลยเนี่ยก็คือคุณการเนี่ย
เดินทางมาพร้อมคุณเสกโลโซนะคะ และศาลก็ได้มีการอ่านคำพิพากษาก็
บอกว่ามีการผิดนะมีความผิดตามมาตราสามร้อยยี่สิบแปด
ประกอบกับมาตราสามร้อยยี่สิบหกซึ่งจำเลยทำความผิดหลายกรรมต่างกัน
ก็ให้ลงโทษกรรมละหนึ่งปีรวมทั้งหมดห้ากรรมนะคะ
แล้วก็จำคุกห้าปีปรับ สองพันห้าร้อย บาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
จำเลยเนี่ยไม่เคยแบบว่ามีการจำคุกคดีอื่นมาก่อน
ก็มีการลดโทษให้เห็นว่าควรจะให้กลับตัวเป็นคนดีศาลจึงสั่งให้จำ
โทษจำคุกเนี่ยให้เป็นการรอลงอาญาเป็นเวลาสองปีนะคะ
แล้วก็ให้มารายงานตัว สาม เดือนต่อครั้ง แล้วก็ให้ชำระค่าปรับ สองแสนห้าพัน บาท
แต่ถ้าค่าปรับเอ่อสองแสนห้าหมื่นถ้าสมมุติว่าไม่ชำระค่าปรับสองแสนห้าหมื่น
ก็ให้จำคุกแทน อ่า ก็ต้องจ่าย อืม นางก็ต้องจ่ายเนาะ ถ้าอย่างนั้น
โกโก้เนอะ รอลงอาญาสองปีแล้วก็ทุกๆสามเดือนก็ไปรายงานตัวหนึ่งครั้ง
แต่ในขณะที่รอลงอาญาถ้ามีข่าวว่าไปหมินประมาทคนอื่นอีก
โดนอีกนะคุก คุกเลย ก็โดนอีกคราวนี้ก็คุกเลย อืม อ่า อุ๊ยแต่ดูพี่หนิงคล่องนะคะเรื่องเรื่องพวกเนี้ย กวนประสาท ก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยแหละ ฮะ ยังไม่จบ ทำไมล่ะ เรื่องของหล่อนจบยังอะ เรื่องหล่อนหลายๆปีที่แล้วจบ คุณแม่เล่า

บ้างคะ ไม่เป็นไรช่างเขา ไม่เอาจริงๆว่าถ้าหนิงตอบความจริงแล้วพี่หนุ่มจะด่าหนิงว่าว่า สร้อยไหม

คือในมุมของหนิงหนิงรู้สึกว่ามันจบไปแล้ว
แล้วก็อยากอธิบายว่ามันจบ
แต่เสร็จสุดท้ายหนิงก็ไม่โพสต์เพราะหนิงคิดว่าเรื่องอะมันผ่านไปแล้ว

ไปโพสต์ทำไมโพสต์ไปปุ๊บเดี๋ยวคนก็ไปขุดไปว่าจินอีก
แล้วเราก็รู้สึกว่าอย่าไปให้ใครต้องไปตำหนิผัวเราเลย

พี่เชื่อหนูไหม ก็จะพยายามจะเชื่อ

อยู่หมู่บ้านเดียวกับธัญญาน่ะสามคนจริง
เป้ยปานวาดหนิงปณิตาธัญญาเธอ
หมู่บ้านเดียวกันถัดกันคนละลั่งลั่งลั่ง

คนละวงเวียน คนละวงเวียนคนละร่างร่างติดติดติดกันนะเป้ยปานวาด
นี่เรื่องจริงนะคุณผู้ชมเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันจริงนะ
สมมุติเนี่ยแก๊งเมียเนี่ยรู้จักกัน
แก๊งสามีคือนั่งกินข้าวกินอะไรด้วยกันบ่อย

ไม่หรอกไม่เอาดิไม่ยุ่งเรื่องใคร

อะไรนะ หนิงไม่พูดเลยหนิงขอร้อง หนิง ผมจะ
หนิงปณิตาบอกว่าจะไม่ยุ่งเรื่องใครอีกแล้วนะ
ญานิงสัญญากับมดดำแบบคุยกับมดดำเป็นดิบดีแล้ว

ทุกวันนี้เมื่อก่อนสมัยหล่อนไปไล่ตีผัวมันยังไม่เป็นไร

ดดำพูดดีเมื่อก่อนไล่ตีกันลงตกคลองอะแหม

นี่ใครเนี่ยเสื้อหน้าใครวะเนี่ย อ้าวหนุ่ม

งงงงงเพิ่งเห็นในทีวี

แล้วเกี่ยวกับมาริลีนมอนโลป่ะ

ช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวคุณกรณ์กับคุณสิริ
ใจด้วยนะคะ ค่ะ
แล้วไงอยู่ดีมาดึงถอนขนตา มันเจ็บอะ

โอเค นะ อีบ้าคุณอ่านข่าวข่าวคุณ

ริต้า ถ้ามดดำเนี่ยนะไม่ด่าคนนะ

เอาคุณศรีริต้าก่อน ท้องสามเดือนอะไปดูครับ อ่าคุณศรีริต้า
นี่นะเขาโชว์นะท้องสามเดือนนะฮะ ท้องสาวแม่
กับทางคุณกรนรงเดชนะฮะเนี่ยครับก็โพสต์คลิปสั้น
อวดหน้าท้องพร้อมรูปแคปชั่นว่าสามเดือนแล้วนะคะ นี่ โอ้โห
หน้าตาน่ารักอยู่นะ ใช่คุณยังนวดให้ผมอยู่เลยตอนคุณท้องอะ
โอเคพรุ่งนี้กลับมาเจอกันหลังเคารพทงชาติ